ไปดูเรื่องราวของร่างทรงในพิธีกรรมความเชื่อ
บรรยากาศของแต่ละพิธีกรรมจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น

ตลอดข่าววันนี้ขอพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของร่างทรง
และการถูกแฝงร่างในพิธีกรรมความเชื่อ
บรรยากาศในแต่ละพิธีกรรมจะเป็นอย่างไร

เริ่มกันที่จังหวัดกำแพงเพชร
ชาวบ้านพากันไปขอโชคตะเคียนยืนต้นในค่ายลูกเสือร้าง
วังเวงไหมล่ะครับคุณผู้ชมที่เห็นอยู่นี้เป็นเวลากลางดึกช่วงสามทุ่ม
ชาวบ้านพากันเดินทางไปที่ค่ายลูกเสือร้างหนองปลิงหมู่สามตำบลหนองปลิง
อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรแถมบริเวณหลังศาลาอเนกประสงค์
จะมีต้นตะเคียนยืนต้นความสูงกว่าสิบเมตรและมีสารไม้หลังเล็กอยู่ข้างต้นตะเคียน
แต่ความวางเวงนี้ก็ไม่อาจต้านทานความอยากได้โชคลาภของชาวบ้านไม่
ยังคงพากันมาขอโชคกับตะเคียนต้นนี้อยู่แถมเชิญร่างทรงมาร่วมพิธีขอโชคลาภวันนี้ด้วย
ซึ่งก่อนเริ่มพิธีก็ได้นำสตวงใส่อาหารหวานคาวจุดธูปบอกกล่าวพูดผีและสัมภเวสี
บริเวณทางเข้าค่ายลูกเสือร้าง จากนั้นก็ได้เข้าไปยังจุดที่จะทำพิธี
โดยชาวบ้านได้ทำการจุดธูปบอกกล่าวและร่างทรงได้เริ่มทำการประกอบพิธี
เตรียมหยดเทียนน้ำมนต์ขอโชคแต่จู่ๆร่างทรงก็เกิดอาการแปลกๆแบบนี้

นี่แหละครับร่างทรงมีอาการแปลกเหมือนมีบางอย่างเข้าแฝงร่าง
มือไปมาแบบนี้แบมือตีไปที่หัวของตัวเองบ้าง
ชูนิ้วชูมือแสดงถึงตัวเลขใบ้ให้กับชาวบ้านได้เห็น
แถมเขียนตัวเลขบนกระดาษด้วยเมื่อชาวบ้านเห็นก็ต่างพากันส่องตัวเลข
ทั้งในอ่างน้ำมนต์และในกระดาษบางคนไม่ถนัดเขียน
ก็ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายไว้เพื่อนำไปเสี่ยงโชคกันตามความเชื่อ
ต่อกันที่องค์ลงหญิงอวบกินหมากพลูบอกใบ้ปริศนา
นี่คือช่วงเกิดเหตุในระหว่างกำลังทำพิธีบวงสวง
หลวงพ่อทันใจพระพุทธรูปสีขาวขนาดใหญ่
ที่ปฏิสถานกลางลานวัดวัดเขาขวางอำเภอตากฟ้า
จังหวัดนครสวรรค์ในระหว่างที่ท่านพราม
ได้อันเชิญเทพยดาฟ้าดินสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ยักษ์ต่างอยู่นั้น
ก็มีผู้หญิงร่างท้วมรายหนึ่งเกิดอาการแปลกๆตัวสั่นเกร็ง
มือสองข้างกำซ้อนกันแน่นคล้ายยักษ์กำกระบอง
โดยชาวบ้านที่เห็นก็ต่างเชื่อกันว่าน่าจะมีการลงประทับของเทพที่เป็นยักษ์
ส่งเสียงพึ่มพำในลำคออย่างน่าเกรงขามชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆจับใจความได้ว่า
องค์ที่ลงต้องการจะเคี้ยวหมากพลูจึงให้คนไปหามาให้
เมื่อนำหมากพลูมาให้ก็เป็นจังหวะของชาวบ้านที่แสวงหาตัวเลข
ได้กระซิบเพื่อขอตัวเลขร่างที่ถูกองค์ลงก็ชูนิ้วขึ้นสองนิ้ว
โดยชาวบ้านเชื่อว่าต้องเป็นเลขสองแน่นอน
จากนั้นร่างทรงได้นำบุหรี่ไปสูบก่อนส่งสัญญาณให้คนที่รอคอย
ทำไม้ทำมือแบบนี้ล่ะครับ

ดิฉันว่าเขาลืมไปนิ้วหนึ่งนะมันต้องสามสิบสองไทยรัฐทีวี
โอ้เลขดีสามสิบสองเปิดดูทั้งวี่ทั้งวันนะจ๊ะ